รอบของสนามนะครับประเด็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แต่ว่าวันนี้ได้พูดคุยกันละเอียดแน่นอน
พอสมควรเกี่ยวกับความฝันที่
แล้วก็อาจจะได้เป็นเจ้าภาพ
อันนี้อีกประเด็นนึงที่เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า
การเป็นเจ้าภาพบอลโลกเนี่ยนะครับเราเห็นในทีวีที่ชาติอื่นเขาเป็นกันเนี่ย

เรื่องของการเดินทางสนามแข่งขันก็ต้องได้มาตรฐานไม่พอนะ
มันต้องมีเรื่องของความจุรายละเอียดมากมาย
ดังนั้นในเมื่อโครงการของสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้น
จุดประกายความฝันของแฟนบอลขึ้นมา
ก็ต้องดำเนินการต่อแต่จะเป็นเจ้าภาพในลักษณะแบบไหน
เจ้าภาพเดี่ยวเจ้าภาพร่วมเดี๋ยวเล่าให้ฟังกัน
พูดถึงตัวเลขนะครับในการจัดการแข่งขันก็คือปี สองพัน
โดยพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ถือว่าเป็นหัวเรือที่จะเป็นแกนนำในการรวบรวมชาติในอาเซียน
เพื่อเสนอตัวในการเป็นเจ้าภาพบอลโลกรอบสุดท้ายในปี สองพัน

ก็คือว่ามาเลเซียเคยเสนอตัวจะรวมชาติในอาเซียนก่อนเรา

แต่ว่าปีที่มาเลเซียต้องการจัดคือ สองพัน
ซึ่งล่าสุดทุกคนจำได้แล้วว่า สองพันยี่สิบหก คือปีแรกที่จะมีการเปลี่ยนโคต้าการแข่งขัน

ถูกต้องแล้วก็เอเชียจะได้โคต้าเพิ่ม

เช่นเดียวกันสมัยก่อนไทยเคยเขียนแผน
อันนี้มาแล้วผมเคยซื้อหนังสืออีกเล่มหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เอามา

ถ้าใครมีโอกาสเห็นตามร้านหนังสือยังมีขายอยู่
ก็คือเรื่องของการเสนอแผนจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก
ในยุคของคุณวรวิมุกดีเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
แต่ว่าแผนนั้นก็พับไปแล้วก็เรื่องของสนามมีการศึกษารายละเอียดเบื้องต้นเหมือนกัน
แต่ว่าครั้งนี้มันผ่านมาหลายปีแล้วไง
คือมันน่าจะต้องมีรายละเอียดอะไรเพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับ
ซึ่งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็เชื่อนะคะว่า
ประเทศไทยก็ไม่ได้เป็นรองใครนะคะในเรื่องของฟุตบอลในภูมิภาคอาเซียน
ก็อย่างที่บอกก็เลยอยากจะเสนอตัวเป็นแก่นำของชาติในอาเซียน
ให้กับสถาบันฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าได้พิจารณาความเป็นไปได้
ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ต้องขึ้นอยู่กับความพร้อมของกลุ่มสมาชิก
แล้วก็สิ่งที่จะนำไปเสนอกับฟีฟ่าว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนด้วย
สำคัญที่เราจะต้องพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของสนามแข่งขัน
ซึ่งสิงคโปร์นะครับสนามกีฬาแห่งชาติแห่งใหม่ของเขาเนี่ย
สิงคโปร์สปอร์ตฮับนะครับที่ใช้ในซีเกมสองพันสิบ
มาเลเซียก็มีบูกิจจาริวแล้วจุได้เป็นแสน
ล่าสุดก็เหลือประมาณสักแปดหมื่นได้นะผมจำไม่ผิด
แล้วก็อินโดนีเซียก็มีเสนายันนะครับ
ค่อนข้างมีความพร้อมเพราะพวกนี้จุได้คือหลักเรือนแสนเท่านั้นเลย
ซึ่งคงต้องปรับปรุงเพิ่มเติม
ไว้วางใจก็คือการสร้างสนามใหม่
ล่าสุดมีข่าวเหมือนกันว่ากำลังหาที่อยู่แต่ผมไม่บอกแล้วกัน
ผมมีโอกาสได้ประชุมตอนที่เขียนแผนพัฒนาบอลไทยบอลโลกเนี่ย
มีห้างมีโรงหนังมีสิ่งของอำนวยความสะดวก

ต้องนะครับคือทุกคนสามารถไปเที่ยวแล้วก็ไปดูบอลได้ด้วย
ซึ่งไทยเนี่ยเคยเป็นเจ้าภาพมาแล้วนะครับที่เป็นกีฬาใหญ่เลยก็คือ

ถ้าบอลโลกเนี่ยโอ้โหไม่ขนมาทั้งอาเซียนเลยนะครับ
ก็อาจจะต้องรวมกันทั้งหมดนั่นแหละร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เพื่อจะได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาระดับโลกแบบนี้
ซึ่งการที่จะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพได้เนี่ย
เพื่อที่จะมีโอกาสมากที่สุดแล้วกัน

เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในตัวเลือก
ที่เขาจะเลือกเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก

แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณพร้อมแต่ว่าชาติสมาชิกจะเลือกคุณนะ
แต่น้อยไปให้ถึงรอบสุดท้ายในการคัดเลือกก่อน

ก็ต้องการให้ชาติสมาชิกในแต่ละภูมิภาครวมตัวกัน

โดยเฉพาะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป
เพราะว่าเปลี่ยนทีมที่จะจัดการแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสุด

จาก สามสิบสอง ทีมเป็น สี่สิบแปด ทีมค่ะ

ก็เลยมีความสนใจที่อยากจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ
ซึ่งปี สองพันสามสิบสี่ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด
เพราะว่าถ้าในปี สองพัน
ฟ่าเขาจะให้สิทธิ์ชาติจากแอฟริกายุโรปแล้วก็อเมริกาเหนือก่อน
ส่วนในปี สองพันสามสิบ จะเป็นโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของฟุตบอลโลก
ก็คาดการณ์ว่าการจัดการแข่งขันก็น่าจะกลับไปจัดในทวีปอเมริกาใต้
ดังนั้นปี สองพันสามสิบสี่ ก็เลยเป็นโอกาสของชาติในเอเชีย
ซึ่งก็มีชาติในอาเซียนที่จะรวมตัวกัน
จากนี้ก็มีจีนแล้วก็ญี่ปุ่นที่สนใจ
ส่วนขั้นตอนสำคัญในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพบอลโลกก็มีดังนี้
หนึ่งชาติในอาเซียนจะยื่นเสนอตัวกับฟีฟ่า

ส่งรายละเอียดที่จำเป็นสำหรับการเตรียมความพร้อมมาให้

เช่นข้อตกลงสำหรับการเป็นเจ้าภาพ
สิ่งอำนวยความสะดวกต่างนะครับ

มีการประกาศรายชื่อชาติที่ผ่านเกณฑ์
แล้วก็หกโหวตเจ้าภาพ
และชาติที่ได้รับเลือกนะครับให้เป็นเจ้าภาพ
ซึ่งอย่างน้อยก่อนล่วงหน้าล่วงหน้า๑ปี
ดังนั้นมันก็ต้องพร้อมตั้งแต่ก่อนหน้าการแข่งขันหนึ่งปีแล้ว
อย่างแรกเลยก็คือความพร้อมของสนาม

และสนามที่จะใช้ในพิธีเปิดจะต้องมีความจุ แปดหมื่น ที่นั่ง
ส่วนสนามที่ใช้ในการแข่งขันเกมทุกเกมนะคะ
ต้องมีไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น ที่นั่งด้วยนะ
จากนี้ค่ะโครงสร้างฟุตบอลของชาติที่เป็นเจ้าภาพ

การเดินทางการจราจรในการไปที่สนามการแข่งขัน

จากนี้ก็ยังมีการประชาสัมพันธ์ที่ดีนะคะ
ต้องทั่วถึงรวมไปถึงการถ่ายท่อสดการแข่งขัน
ที่จะต้องสามารถถ่ายทอดสดไปได้ทั่วทั้งโลกนะคะ
และเศรษฐกิจของชาติที่จะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพก็สำคัญ
เพราะว่าจะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดได้ด้วย
ส่วนผลงานของเจ้าภาพก็มีส่วนด้วยนะคะ

เลือกชาติในอาเซียนให้เป็นเจ้าภาพร่วมนะคะ

เช่นการดึงทีมดังเข้ามาแข่งขันที่ประเทศไทย
การจัดพิธีเปิดและพิธีปิดก็จะแข่งขันกันที่ก็จะจัดที่ไทยนะคะ

มาตรฐานในด้านสนามการแข่งขันทีมชาติไทยในตอนนี้
ยังไม่มีสนามที่มีความจุเกิน แปดหมื่น ที่นั่งเลย ครับ
ซึ่งถ้าจะเป็นเจ้าภาพจริงที่มันต้องใช้ในพิธีเปิดและพิธีปิด

ก็คือมันเคยมีไอเดียอยู่แล้วว่า
อาเซียนอยากจะรวมตัวกันนะครับ

เห็นว่าภาระของการเป็นเจ้าภาพบอลโลกเพียงประเทศเดียว

ดังนั้นเขามีการสนับสนุน

ความพร้อมของชาติอาเซียนเนี่ย เป็นอย่างไร คราวนี้นะครับ
อีกหนึ่งปัจจัยที่จะพัฒนาทีมชาติไทยรวม
ก็คือการพัฒนาผลงานทีมชาติ
หลังจากนี้นะครับฟุตบอลไทยเนี่ยก็จะวางโครงสร้างหน้าต่างเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับ
คือเราต้องไปบอลโลกให้ได้ก่อน

อันนี้จะเหมาะสมที่สุดนะครับเพราะไปแล้วถูกทางกว่า
เพราะถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าภาพแล้วคุณได้เล่นครั้งเดียว

ในการพัฒนาทีมปัจจุบันนะครับเหลือเวลาอีกสิบเจ็ดปีที่ไทย
มีโอกาสเตรียมโครงสร้างทีมชาติเพื่อสร้างผลงานระดับโลกต่อไปนะครับซึ่งวิธีที่ดีสุดก็คือการเตรียมทีมให้นักเตะไทยเนี่ยได้มีโอกาส
สัมผัสกับเวทีระดับโลกให้มากที่สุดก่อนในปี สองพันสามสิบสี่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย พอเพิ่ม ค่ะ
โควต้าในเอเชียเนี่ยเราควรจะเป็นมีโอกาส ที่ต้อง ได้ลุ้น ให้มากที่สุดนะครับปัจจุบันเนี่ยถ้าพูดถึงนักเตะเรามี โอกาสเพิ่มขึ้นเยอะ เลยอะ

อสัมชันธนบุรีคว้าแชมป์เยาวชนระดับประเทศ

อาจจะเป็นส่วนสำคัญของทีมชาติที่ผมบอก
ในอนาคตต่อไปเหมือนที่ชนะทิพย์สหรัฐ

ที่การพัฒนาทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ

เรื่องนี้ก็สนใจตามแผนยุทธศาสตร์

จะต้องมีพัฒนาตามลำดับขั้นก็คือ

แล้วก็โตขึ้นไปคือปีสองพัน

และก็มีโอกาสจะไปลุ้นเล่นบอลโลก

ค่อยพัฒนาทีละขั้นทีละขั้นจากเด็กนี่แหละ

ซึ่งตามโครงสร้างที่ว่ามานะคะ

สมาคมกีฬาฟุตบอลก็จะต้องสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก

แล้วก็พัฒนาตามช่วงอายุไปเรื่อย
ก่อนที่จะไปลุ้นการไปโอลิมปิกเกมในปีสอง
และก็สู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี สองพัน
ก็เป็นการรวมตัวกันของทีมชาติชุดใหญ่

ครบถ้วนสำหรับเรื่องราวของไทยจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปี สองพัน

ควรต้องมีการวางโครงสร้างให้เป็นวาระแห่งชาติ